สองหนุ่มใหญ่หมู่บ้านเดียวกันในจังหวัดสระบุรีฮะ

คลั่งรักแม่ม่ายลูกสาม

ปรากฏว่ามีปากเสียงชกต่อยกันเพราะความหึงห่วง
สุดท้ายมีการใช้มีดจ้วงแทงกันจนเสียชีวิตไปหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านพักในตำบลห้วยทราย

พบศพของนายกิติพงศ์บุญทรงหรือหมีอายุห้าสิบสองปี
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ชายโครงขวาหนึ่งแผลนะครับ
แล้วก็ยังพบมีดปลายแหลมยาวหกนิ้วตกอยู่บริเวณหน้ารั้วบ้านนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายพิเชษเพชรนินหรือว่าเต่าอายุ สี่สิบ ปีนะครับ

ถูกมีดฟันเข้าที่กกหูด้านซ้าย
จนมีแผลฉีกขาดกู้ภัยก็ประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
คือตัวของนายเต่าเนี่ยนะฮะ
เป็นอดีตสามีของนางสาวสันสนีอายุสามสิบเจ็ดปีแม่ม่ายลูกสามนี่แหละครับ
และนายเต่าเนี่ยแม้จะเลิกกันไป
แต่มาง้อขอคืนดีเมียตัวเอง
แล้วก็เข้ามานอนเล่นภายในห้องของอดีตภรรยา
เมื่อรออยู่นานอดีตภรรยายังไม่กลับมา

กระทั่งอดีตภรรยากลับมาเห็น
ก็ไปบอกกับนายหมี
นายหมีเป็นใครคนที่มาติดพันธุ

คุยกันอยู่ ใช่ฮะทีนี้โอ้โหนายหมีก็มาเลย
เต่าก็ไม่ยอมหมีกับเต่าก็เลยหึงหวงทะเลาะกัน
สุดท้ายลงมือทำร้ายกันนะครับ

บาดเจ็บนะฮะแต่ว่าหมีเนี่ยตายนะครับ
ขณะที่คนกลางก็คือนางสาวสันสนีเล่าให้ฟัง
ก่อนเกิดเหตุเธอออกไปหาหน่อไม้แล้วไปดำนานะฮะ

ก็เลยกลับมาที่บ้านช้าเมื่อกลับมาอ้าว
ไม่เจอตัวนายเต่าก็เพราะว่าห้องถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย
ก็เลยไปบอกเรื่องนี้กับนายหมีนะฮะ

จากนั้นนายหมีก็ตามเธอกลับมาถึงที่เกิดเหตุ
มาพบกับนายเต่าทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกัน
ชกต่อยกันก่อนนะฮะเธอเองก็ถูกนายเต่าทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
แล้วทีนี้หนูก็เลยขี่รถไปหาตามีไปบอกว่าตามีพี่
ทีนี้ตามีเขาเลยบอกว่าไปไปดูไปบอก
พ่อเขาไปดูห้องเราจ้าแล้วทีนี้
เขาพอดีมาเห็นปุ๊บตะหมี่ก็เหมือนจะไปห้ามอะไรหรืออะไรไม่รู้
นาทีเนี้ย ก็เลยกลับกลายเป็นตีกันแล้วหนูก็ไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ต่อไปแบบไหนหนูก็เลยวิ่งตามไปตามลุงจีมาจ้า
สุดท้ายตำรวจได้แจ้งข้อหากับนายเต่า
ซึ่งเป็นอดีตสามีของนางสาวสันสนี

พร้อมกับมอบให้ทีมกู้ภัย
นำศพของนายหมีส่งไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ